ไปดูเหตุการณ์ระทึกซึ่งเกิดขึ้นในงานแสดงการบินโชว์ผาดโผนผาดแผงในสหรัฐครับ
อยู่เครื่องบินลำนึงตกลงมากลางชุมชนในย่านที่มีคนอยู่
สุดท้ายเหตุการณ์นี้มีคนจับภาพเอาไว้ได้
และประเด็นนี้จะเป็นอะไรต่อเดี๋ยวจะติดตามกันต่อกับเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าผมพาคุณผู้ชมไปดูคดีนี้ก่อนเป็นคดีดังที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง
ต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเมาแล้วเขาพยายามเข้าไปที่ห้องเช่าของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นหญิงสาวชาวลาวครับหญิงสาวชาวลาวเธออยู่คนเดียว
แต่ผู้ชายเมาคนนี้ต้องการจะเข้าไปข่มขืนเธอต้องการไปร่วมหลับนอนกับเธอ
สุดท้ายเธอบาดเจ็บเพราะถูกกระชากผมจนหัวเนี่ยกระแทกบานเก็ตจนเลือดออก
ก็เลยมีการไปเรียกนะฮะผู้ชายข้างห้องให้ไปช่วยสุดท้ายผู้ชายข้างห้องมาช่วยด้วยกัน
เอาไม้เบสบอลไปตีผู้ชายเมาคนนี้จนเสียชีวิตแต่ญาติยังคาใจว่าไม่รู้จักกันมาก่อน
ทำไมถึงต้องฆ่ากันตายแบบนี้ติดตามพร้อมกันในเจาะลึกประเด็นร้อนครับ
ตีสองวันนี้ตำรวจสพเมืองอุดรธานีรับแจ้งเหตุฆ่ากันตายที่หน้าห้องเช่า
ภายในซอยเจริญพัฒนาชุมชนหนองตุเขตเทศบาลนครอุดรธานีจึงรุดไปตรวจสอบ
ห้องเช่าชั้นเดียวห้องที่สองกลายเป็นสุสานฝังร่างของนายธนากรศรีโพนทองอายุ สี่สิบสอง ปี
ถูกฆ่าในสภาพนอนหงายจมกองเลือดโดนทุบด้วยของแข็งเข้าที่บริเวณใบหน้าจนยุบปากฉีก
เบ้าตาแตกใกล้ศพพบไม้เบสบอลทูตมรณะวางอยู่มีนายทวีประกอบใสหรือนายเบิร์ตอายุยี่สิบปีคนร้ายนั่งรอมอบตัวจึงจับตัวเอาไว้
ทวีปละล่ำละลักให้การบอกว่าเช่าห้องอยู่ห้องเลขที่แปดได้ยินเสียงผู้ตายเอะอะโวยวายบริเวณหน้าห้องเลขที่สองของนางถาวรซึ่งเป็นหญิงสาวชาวลาวจึงรู้สึกรำคาญ
เพราะต้องตื่นไปทำงานแต่เช้าก็เลยเข้าไปห้ามแต่ก็โดนผู้ตายเอามีดไล่ฟันจนต้องวิ่งหนีเข้าไปในป่าแล้วหาจังหวะออกมาเผชิญหน้าไปหยิบไม้เบสบอลในห้องมาต่อสู้ป้องกันตัวทุบตีจนตายต่อหน้าตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาทันที
นางถาวรแสงอรุณอายุห้าสิบปีซึ่งเป็นหญิงสาวชาวลาวที่ถูกคุกคามบอกว่าเมื่อสี่ปีก่อนถูกผู้ตายขู่บังคับร่วมหลับนอนหลายครั้งที่ผ่านมาหนีผู้ตายมาตลอดย้ายมาเช่าห้องที่นี่ก็โดนตามมารังควานก่อนเกิดเหตุอยู่ในห้องคนเดียวผู้ตายเมาถือมีดมาหาจะเข้ามาหาในห้องเพื่อขอร่วมหลับนอนแต่เธอไม่ยอมผู้ตายล้วงมือเข้ามาทางหน้า
ร็จคว้าศีรษะเธอกระแทกใส่หน้าต่างจนเลือดอาบจนต้องร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนข้างห้อง
ด้านนางดาหวันศรีหวาดอายุหกสิบสามปีซึ่งเป็นแม่ของผู้ตาย
บอกว่าเมื่อห้าปีที่แล้วได้รู้จักกับนางถาวรจากการค้าขาย
แต่ระยะหลังตนกลับไปอยู่กรุงเทพ
จึงไม่รู้ว่าลูกนั้นคบหากับนางถาวร
งานนี้ข้องใจว่าทำไมลูกชายถึงถูกคนที่ไม่รู้จักฆ่าตายแบบนี้
ซึ่งก่อนลูกตายก็มีลางสังหรณ์แปลก
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้าย กินเหล้าเมายาอยู่มันบ่มีน้ำบ้านนี่บ่มีลูกเขาบ่เคยมีประวัติว่าไปหาตีคนขาคน แม่มีลางสังหรณ์อิหยังบ่ โอ้ยข่อยปวดแขนข่อยนอนบ่ได้ข่อยตกเตียงสองเที่ยข่อยงอกหัวงอกจนอันนี้เตียงก็บ่สูงดอกตกเตียงสองเที่ยก็บ่เคยตกเตียงจักเที่ย ญาติเดินทางมารับศพนายธนากรด้วยความเศร้าส่วนผู้ต้องหาญาตินำประวัติบอกว่าเคยรักษาอาการป่วยดาวซิน
ต้องกินยาอย่างต่อเนื่องมาแสดงกับตำรวจเพื่อสู้คดี
ส่วนเหตุผลจะฟังขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรม
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน